เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ
จากช่วงที่แล้วเราได้พบกับเมนูพาสต้าหาทานยากกันมาแล้ว
ช่วงนี้เรามีอีกหนึ่งเมนูเด็ดจากร้านโทเลนเต้มาฝากกันค่ะ
ไปค่ะคุณน็อตลุยกันต่อเลย
เอาละครับตอนนี้อีกหนึ่งเมนูนะครับ

มันเป็นใบโหระพาของอิตาลีครับผม

บ้านเราอาจจะไม่คุ้นเคยกันนักนะคะ

โดยเฉพาะทางเหนือของอิตาลีนะคะ
มีต้นกำเนิดอยู่ที่เมืองเจนัว

ที่นี่จึงอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ต่าง

ก็พบได้มากเช่นกันค่ะ
ลักษณะของโหระพาอิตาลีนี้นะคะ
ค่อนข้างแตกต่างจากโหระพาของบ้านเรา
ตั้งแต่ลักษณะใบที่จะมีขนาดใหญ่กว่าของบ้านเราเล็กน้อย

ในขณะที่โหระพาของบ้านเราเนี่ย
จะมีสีม่วงที่บริเวณก้าน

แล้วก็ยังมีกลิ่นที่หอมละมุน

ซึ่งใบโหระพาของบ้านเราก็จะมีกลิ่นและรสชาติที่จัดจ้านกว่านั่นเองค่ะ
ชาวเจนัวโบราณจะนำเอาใบโหระพา
เทียมถั่วน้ำมันมะกอก

สามารถนำมาทานคู่กับสเต็กหรือพาสต้า
ก็เป็นที่นิยมไม่น้อยเลยล่ะค่ะ

เป็นน้ำมันมะกอกนะฮะ

โอเคมาวิธีการทำครับทำยังไงครับ
ก็เดี๋ยวเริ่มทำซอสก่อนเลยเดี๋ยวให้เชฟจิตทำเลยครับ
เค อ๋ออันนี้ต้องใช้วิธีปั่นนะใส่ extra virgin oil

ใส่โหระพาของอิตาลีเข้าไปนะฮะ
กระเทียมเทียม
อ่า
ได้น้ำซอสเพสโต้มาเรียบร้อยนะฮะ
ตอนนี้จะขั้นตอนการผัดแล้วนะพี่ตินะ

มันจะเสริมรสมากครับครับผม
แต่เมนูดั้งเดิมเนี่ยจริงๆมันจะเป็น vegetarian

แต่ว่าพอเราใส่กุ้งเข้าไปเนี่ย

ก็ อิตาเลียนแท้ๆมาทานเนี่ย ซานนะ
สรุปมันมันอร่อยกว่า vegetarian จริงๆ

เรียบร้อยแล้วนะครับกับเมนูที่สองของเรา
เนื้อชุ่มชำกรอบเนื้อแน่นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อให้เข้ากันกับซอสได้มากยิ่งขึ้น
เอาละครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะชิมเมนูพิเศษของทางร้านนะครับผม
นี่อันนี้หาทานยากมากแบบสดแบบนี้นะฮะ
วิธีการทานทานยังไงนะครับ แนะนำให้ทานซุปก่อนนะครับ
ครับผม เพราะว่ารสชาติจะอ่อนกว่าตัวนี้
การทานถ้าจะเพิ่มรสชาติก็คือใช้พริกไทยดำ

มันจะแบบว่า เขาเรียกอะไรมันคลีนเบาๆไม่เลี่ยน

ไม่ข้นหอมแล้วก็เค็มติดเค็มนิดอะไรอย่างเงี้ย

ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของอาหารอิตาเลียนอยู่แล้ว
ตัวของช็อกโกเลนี่ก็เหมือนกับว่า
กึ่งกึ่งเกี้ยวนะแต่เกี้ยวมันจะนิ่มกว่า

อันนี้จะแบบว่ามีความหยุ่นมากกว่า

เมนูดั้งเดิมของคนอิตาเลียนเขาทานกันอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ

ทอเทลลินี่นอกจากจะมีรูปร่างที่พิเศษแล้วนะคะ
ลักษณะการทานก็พิเศษเช่นกัน
ซึ่งถ้าสังเกตจากการออนทัวร์ค้นหาเรื่องราวของเส้นพาสต้าที่ผ่านมา
ส่วนใหญ่เราจะได้พบกับพาสต้าในครีมซอส พาสต้าคาโบนาร่า หรือจะเป็นพาสต้าผัดแห้งต่างๆ
แต่สำหรับทอสเทลลินีนี้นะคะชาวอิตาเลียนนิยมนำมาทานกับซุป
ซึ่งจะมีทั้งซุปสายคล้ายกับก๋วยเตี๋ยวบ้านเราและซุปครีมข้นอีกด้วยค่ะ
และยังนิยมทานกันในโอกาสพิเศษต่างอย่างคริสต์มาส
เพราะชาวอิตาเลียนเชื่อว่าช่วงเวลาที่พิเศษนี้นะคะก็ควรจะได้ทานอะไรที่เป็นพิเศษ
ซึ่งเจ้าทอสเทลลินี่นี่นะคะก็เป็นหนึ่งในเมนูพิเศษนั้นนั่นเองค่ะ
มีกลิ่นพิเศษของเขา ครับมันจะมีความมันของนัทที่เป็นส่วนผสม
ใช่แล้วก็มีความมันของถั่ว หลากหลายชนิดที่บดรวมกัน
นี่ก็ทานไม่ยากมันจะทานแล้วมันหอมเหมือนแบบทานสมุนไพรอยู่ในปาก

ความเป็นมาของทางร้านบ้างดีกว่าครับโทเรนเต้แห่งนี้นะฮะ

ครับร่วมสิบปีแล้วครับ จุดเริ่มต้นของการเปิดร้าน
เกิดขึ้นได้ไงครับ เกิดขึ้นได้เพราะว่าผมชอบท

มีร้านอาหารร้านดังอยู่แถวหลังสวน
ผมก็เป็นลูกค้าประจำตั้งแต่สมัยเด็ก
มีอยู่ช่วงหนึ่งร้านต้องปิดตัวลง
เนื่องจากเจ้าของที่เดิมเอาที่คืน
เพราะฉะนั้นผมก็เลยชักชวนเชฟทีมงานดั้งเดิมเนี่ย
มาอยู่ด้วยกันแล้วก็เปิดร้านในชื่อทอเรนเต้

หลังจากนั้นก็ประสบปัญหาเดียวกันก็คือ
เจ้าของที่ก็ เอาที่คืนอีก เอาที่

นอกจากกงศรีจะบอกว่าฉันจะขายตึก เธอไม่อยู่ เธอจะไม่ให้เธออยู่แล้ว อ่าอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ไหมอย่างงี้ย้ายตรงนี้มาได้กี่ปีแล้วครับ

ก็ดีครับ ที่นี่ก็จะได้ลูกค้าต่างประเทศเพิ่มขึ้น

เพราะที่นี่เราทำเองแทบทุกอย่าง

พูดมาขนาดนี้แล้วขอดูเมนูอื่นของทางร้านได้ไหมครับว่ามีอะไรบ้าง

โอ้โหทางร้านยังมีเมนูหลากหลายมากมายนะครับ

คือไม่ต้องใช้ไส้หมูมาหุ้ม ทานคู่กับพิซซ่า bread ที่เราทำเอง อันนี้เลย

ทานคู่กับตัวแป้งนะฮะเพราะรสชาติจะ
อืม จะออกเปรี้ยวเค็ม

ครับผมลาเวอรี่ไส้ผักขม
ใช่ครับ อืม but แต่ว่าซอสตัวนี้เป็นซอสพิเศษนะฮะ

เออรสชาติน่าจะถูกปากคนไทย

มีมะเขือเทศครับ มีชีสแล้วก็มีครีมอืม
สุดท้ายพิซซ่าอิตาลีไม่มีพิซซ่าไม่ได้
ผมนี่อาหารเมนูที่นี่นะครับมีหลากหลายมากมายเลย

ถนนใหญ่ติดตามความเคลื่อนไหวของทางร้านได้ที่ไหนครับ
ผมก็สามารถเข้าไปดูรูปอาหารสวยได้นะครับ
เผื่อจะดูว่าพอมาถึงจะสั่งเมนูอะไรบ้าง

รายการเล่าเส้นเป็นเรื่องมาทั้งทีเนี่ยมีอะไรให้คุณผู้ชมเราไหมครับ
ครับสำหรับผู้ที่ชมอยู่นะฮะ

ถ้ามาทานที่ร้านเราก็จะมี แถมตัว
อันนี้ฟรีเลยสำหรับแฟนรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องนะครับ
วิ่งตรงมาที่ศรีลมแห่งนี้นะครับผม

ครับ ขอบคุณครับ
ออนทัวร์ของเราในวันนี้ทำให้เราได้พบกับเมนูเส้นรูปแบบใหม่มากมาย ทั้งเมนูเส้นสูตรโบราณที่สร้างสรรค์
ความอร่อยบนพื้นฐานของความเรียบ
ง่ายเมนูเส้นสุดสร้างสรรค์ที่เปลี่ยนไปด้วยรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์
ซึ่งการได้ออกไปทำความรู้จักกับเมนูเส้นเหล่านี้
ก็ทำให้การเดินทางของเรามีความหมายมากขึ้นเลยทีเดียวค่ะ
ตามรอยและชิมเมนูเส้นอนาชาติที่เรานำเสนอไปวันนี้บ้าง
ก็เชิญกันตามสบายเลยนะคะ
สัปดาห์หน้าไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาดกับการออนทัวร์ครั้งใหม่
ที่จะทำให้คุณตื่นตาตื่นใจกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
ซึ่งเราได้สัญหามาให้ชมกันตลอดเดือนพฤษภาคมนี้
เริ่มต้นด้วยการออนทัวร์ไปค้นหาเมนูเส้นรสเด็ด

ไปกับเมนูเส้นอนาชาติน่ากินน่ากินในยามค่ำคืน
แล้วพบกันใหม่ในเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์สัปดาห์หน้า
อย่าลืมว่าเรามีนัดกันนะคะ